สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
เราผ่านช่วงที่ร้อนที่สุดของปีไปแล้ว
หลังจากนี้ไปฝนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะ
อิทธิพลของลมหนาวจากประเทศจีน
ที่ยังคงพัดปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย
เจอกับความร้อนและความชื้นทำให้กลายเป็นฝนค่ะ
วันนี้ห้าสิบจังหวัดทางตอนบนของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
ให้ระมัดระวังฝนตกหนักลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกด้วยนะคะ
วันนี้ฝนเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะ
แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาดับร้อนอยู่บ้าง
แต่ว่าดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้
พื้นที่ยังคงสูงมากกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีถ้าจุดไหนไม่มีฝน
ดัชนีความร้อนสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดสอง องศา
รองลงมาเป็นภูเก็ต ห้าสิบจุดห้า องศา
รองลงมาเป็นบางนากรุงเทพค่ะ

ฝนค่อนข้างเยอะร้อยละหกสิบของพื้นที่
และฝนจะตกช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
และเตรียมรับมือฝนตกหนักช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ